เมื่อวานนี้โอ้โหแห่ไปอวยพร

มาเลยค่ะใครที่อยากดูข่าวการเมือง
จัดให้ในเบรกนี้แบบเต็มเข้มข้น
ครับ อ่า แล้วเมื่อวานนี้นะ เขาร้อง

แล้วแน่นอนค่ะน้องรักทั้งสองปอ
รวมถึงคนในแวดวงทหาร

ก็ไปค่ะที่บ้านป่ารอยต่อบรรยากาศชื่นมื้น
ดูสิแต่ละคนที่ไปนี่นักข่าวก็ไปดักรอกันอยู่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

มูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดเช้าเมื่อวานหน่อย

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ดูสีหน้าสีตาสิพี่เบิร์ตดูยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะอะไรวันเกิด ครับ
แล้วก็มีคนใกล้ชิดนายทหารนักการเมืองมาร่วมอวยพรวันเกิด
นี่น้องรักต้องมาสิพลเอกประยุทธ์จันโอชามั้งแต่แปดโมงอะ
เอาดอกไม้เป็นกระเช้าเนี่ยนะคะแล้วก็ของขวัญมามอบให้กับลุงป้อม
ส่วนน้องรักอีกคนนึง บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาค่ะ
มาพร้อมกับของขวัญวันเกิด
โอ้โหแต่ความหมายลึกซึ้งล้ำลึกมากคุณผู้ชม
ไม่ตอนแรกคือดูแล้วก็คิดว่าแบบมันก็เป็นเหมือนกับโมเดลม้าหมุนของเล่นมันยังไงนะ
แต่เรื่องของความหมายคุณผู้ชมสีแบบนี้เนี่ย
คือเขาบอกว่าเป็นการสื่อความหมาย
ม้าหมุนเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดตัวคือชัยชนะแปดทิศ
แล้วเลื่อนหมุนแบบนี้คือการเลื่อนหมุนทุกตำแหน่ง
คือไม่อยู่ไม่ว่าจะอยู่ทิศไหนในแปดทิศสากลโลกนี้ชัยชนะทุกทิศใช่
แล้วพี่เบิร์ตม้าหมุนเนี่ยมันคือเด็กเล่นแล้วมีความสุขถูกไหม
เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะหมุนไปอยู่ตำแหน่งไหนมีความสุขแบบไม่สิ้นสุด
แต่อย่าหมุนเร็วนะเดี๋ยวเวียนหัวครับ
หลังจากนั้นค่ะแน่นอนอยู่แล้วปิดห้องกินข้าวเช้าร่วมกัน
อันนี้เป็นการส่วนตัวสักครึ่งชั่วโมงไม่ให้นักข่าวไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไป
แล้วถามว่าห้องนั้นมีใครบ้างก็มีนายพรเพชรวิชิตชนลชัยนะคะ
ประธานวุฒิสภาเนี่ยอยู่ด้วย นี่พอไปถาม พอไปถามว่าเอ๊ะคุยอะไรกันอ๋อ นี่
มาร่วมอวยพรวันเกิดพลเอกประวิทย์เท่านั้น
แต่ทีนี้ค่ะช็อตก่อนพลเอกประยุทธ์จะกลับ
นักข่าวก็เหมือนกับจะขอแหละให้ถ่ายรูปร่วมกันนะร่วมเฟรมสามปอได้ไหม
อย่างพลเอกอนุพงศ์เหมือนกันค่ะ คือนักข่าวก็พยายามถามความหมายไงเอ๊ะ

แล้วเนี่ยจังหวะนี้ที่แบบบิ๊กป๊อกก็เหมือนกับพยักหน้าเล็กน้อย

นายกคะขอภาพถ่ายกับลุงป้อมหน่อยได้ไหมอ้าว อ้าว โมเดลให้ลุงป้อมได้มีความหมาย
มีความสุขไม่เคยหยุดใช่ไหมคะ

ผมเนี่ยสมมุติวันเกิดดอม
ผมจะเอาม้าหมุนไปให้ดอมเนี่ย
อืมมันมันแปลกนะครับ
ต้องเป็นคนที่เขารู้จักรู้ใจ รู้ความหมาย อ๋อ
และการลึกซึ้งจริงการเอาไปให้แบบนี้ ใช่

ดูไม่ใช่สิ่งที่คนจะให้ในวันเกิด
นี่แหละจะสื่อยังไงดี
ค่ะแล้วบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยนะดูว่าเอ๊ะมีใครมา ใครอีกอะ

อย่างที่บอกไงส่วนใหญ่พักพลังประชารัฐอะ

แล้วก็มีนายทหารเข้ามาอวยพร
มีสอสอ เห็นไหม พี่เต้เหรอ

มงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสไทยศรีวิลัย
อ๋อ จังหวะเจอจังหวะเจอแล้วก็

พลเอกประยุทธ์ บิ๊กตู่ซะด้วย

โอ้ยเมื่อวานนี้นะคุณอนุทิน

คุณศักดิ์สยามชิดชอบใช่คุณชาดาไทเศษคุณชัยชนก
ชอบอ้าวก็นำแจกันดอกไม้มาร่วมอวยพรเมื่อวานก็
ก็ไปกันหัวหน้าภูมิใจไทยนำสมาชิกนะคะไปร่วม
วยพรวันเกิด ถ้าคุณผู้ชมจะถามว่าโอ้ไทยรัฐทำไม
ทำไมภาพน้อยวนไปวนมาคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้
ไม่มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนโดยทั่วไปเข้าจะมีนักข่าว
สายทหารนะครับนี่นี่พี่พี่ปู๊ดพี่ปู๊ดนี่นี่ไทย
รัฐนะฮะไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคือได้เข้าไปเท่านั้น
ภาพที่เราพยายามหามาประติดประต่อให้เป็นข่าวทีวี
คุณผู้ชมได้ชมนะภาพน้อยจริง อย่างม้าหมุนเอาตรง
เมื่อวานพอหลังจากแบบอ่านข่าวนี้ในเที่ยงยังไม่มี
รูปม้าหมุนมาให้ได้ดูเลยนะแล้วนี่คือความคมชัด
สุดเท่าที่เราหามาได้ ถูกต้องครับอืม